ของสถานการณ์โควิด สิบเก้า กันหน่อยนะฮะ
ตัวเลขวันนี้ก็ยังทรงอยู่ที่ระดับหมื่นเนี่ยนะคะ
ตัวเลขผู้ติดเชื้อค่ะ หนึ่งหมื่นหกสิบสี่ ราย
ก็มีผู้ติดเชื้อในประเทศ เก้าพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ราย

แล้วก็ติดเชื้อจากต่างประเทศเก้ารายนะคะ
ทำให้ยอดผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านเจ็ดแสนกว่าราย
ส่วนผู้เสียชีวิตวันนี้ค่ะต่ำกว่าร้อยนะคะแปดสิบสองราย
ยอดผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่าราย
แล้วคนที่หายป่วยกลับบ้านแล้วในช่องสีเขียวนะคะ

ยังทำให้มีคนที่เป็นผู้ป่วยรักษาอยู่เนี่ยนะคะ
ยอดอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด ราย
ในจำนวนนี้อาการหนัก สองพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ราย
แล้วก็ใส่เครื่องช่วยหายใจหกร้อยหกสิบเก้ารายนะคะ

อันดับ ห้า จังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อสูงสุด
กรุงเทพมหานครอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง ราย
และอันดับสองอันดับสามนี่คือเป็นสี่จังหวัดภาคใต้เนี่ยนะคะ
คือที่ยะลาค่ะหกร้อยห้าสิบราย
สงขลา สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ราย
สมุทรประการ สี่ร้อยห้าสิบสาม ราย
แล้วก็ชลบุรี สี่ร้อยสี่สิบสอง รายค่ะครับ
คุณผู้ชมฮะส่วนเรื่องของการคลายล็อกนะฮะ
หรือว่าเรื่องของการเปิดประเทศนั้นนะครับ
พรุ่งนี้นะฮะทางด้านของสบคชุดใหญ่เนี่ย

เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ
สมชพลเอกสุพศมาลานิยมก็เปิดเผยว่า
ในการประชุมของสอบคอชุดใหญ่ในวันพรุ่งนี้
จะมีการเสนอให้พิจารณามาตรการเปิดประเทศครับ
และการผ่อนคลายบางกิจการกิจกรรม
ซึ่งขณะนี้ยังไม่มีข้อกังวลใดจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ส่วนทางด้านเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติเองบอกว่า
ในส่วนตัวนั้นขอไม่กล่าวถึงรายละเอียด

คือขอให้ทุกคนนั้นรอความชัดเจนในการประชุมสอบคอชุดใหญ่

เพราะว่าประชาชนหลายคนถามท่านที่ท่านนายก

เอ๊ะผ่านสอบคอชุดใหญ่มาหรือยัง
หรือว่าเป็นการแถลงในส่วนของรัฐบาลหรือยังไงนะฮะ

หลัดกระทรวงสาธารณสุขนายแพทย์เกียรติภูมิวงรจิต
ก็เปิดเผยเหมือนกันบอกว่า สิบสี่ ตุลาคมนี้
ทางสาธารณสุขจะมีการเสนอให้ที่ประชุมสอบคอชุดใหญ่
ลดจำนวนจังหวัดพื้นที่สีแดงเข้มลง
หรือว่าพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดลงนะครับ
ส่วนพื้นที่ควบคุมสูงสุดหรือสีแดงก็จะลดลงเช่นเดียวกัน
โดยมันจะไปเพิ่มอยู่ในพื้นที่ควบคุมหรือสีส้มมากขึ้น
เท่ากับว่าไกลก็คือสถานการณ์ดีขึ้นแหละนะครับ
ส่วนเรื่องของการจะผ่อนคลายกิจการกิจกรรม
การจะอนุญาตให้นั่งดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอลในร้านได้หรือไม่
ในจังหวัดโซนสีไหนบ้างนะครับ
ยังไม่มีการพิจารณาในเรื่องนี้นะครับ

ก็เน้นย้ำถึงตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายใหม่
ซึ่งถึงขณะนี้ตัวเลขยังถือว่าสูงนะอยู่ในหลักหมื่นนะครับ
แม้ว่าในพื้นที่กรุงเทพมหานครจะลดลงแล้ว
แต่ตอนนี้ สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ
มีการติดเชื้อสายพันธุเบต้ามากขึ้น
ก็คือสงขลานราธิวาสปัตตานีและยะลา
แล้วก็ในส่วนของกระทรวงเองนะฮะ
ได้มีการจัดส่งวัคซีนไฟเซอร์ลงไปเติมให้พื้นที่
จังหวัดชายแดนภาคใต้เพิ่มขึ้น ห้าแสนโดสนะครับ

รอการประชุมสอบคอชุดใหญ่ในวันพรุ่งนี้
เรื่องของการเปิดประเทศการเปิดพื้นที่ท่องเที่ยว
การเปิดผับบาร์เครื่องดื่มแอลกอฮอล
การผ่อนคลายการคลายล็อกอะไรต่าง
คือที่นายกออกมาแถลงเนี่ยนะคะเหมือนกับเป็นการกำหนดโจทย์
แล้วหลังจากนั้นทางกระทรวงที่เกี่ยวข้อง
ก็จะต้องไปหารือจะต้องไปวางแผนกันไปดำเนินการ
ทีนี้มีคำถามถามด้วยนะว่า

คุณอนุทินบอกว่าเดี๋ยวจะต้องถามรัฐมนตรีท่องเที่ยวและกีฬา
แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะเชิญมาจริงก็จะต้องดูตารางงานต้นสังกัดก่อนด้วย
เป็นข้อเสนอไว้ก่อนนะฮะ